ลากมาการทำแผนอุ้มฆ่านุ่มออสซี่
พงศพัฒน์ร่วมสอบเค้นล่าอีก สี่ แก๊งโหดพัทยา

หนึ่งในผู้ต้องหาคดีอุ้มฆ่าหนุ่มนักธุรกิจชาวออสซี่เนี่ย
ไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับที่บ้านพักในเมืองพัทยา
ส่วนปมสังหารยังไม่ชัดเจนนะครับ
ก็เป็นความคืบหน้าจากคดีฆาตกรรมของแก๊งข้ามชาติลงมืออุ้มนายเวนชไนเดอร์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
นักธุรกิจเกี่ยวกับฟิตเนสชาวออสเตรเลีย
ขึ้นรถกระบะไปจากบ้านพักที่หมู่บ้านจอมเทียนปาร์ควิล่า
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
กระทั่งพบเป็นศพถูกฝังบริเวณป่าใกล้อ่างเก็บน้ำ
วัดยานสังวราบรามอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
กระทั่งมีการออกหมายจับนายอันโตนิโอบายาโต
ออสเตรเลียเพื่อนของผู้เสียชีวิต

ภายหลังถูกทางการกัมพูชาจับตัวไว้ขณะหลบหนี

แล้วก็เตรียมส่งตัวให้ทางการไทยรับไปดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็จากนั้นเองตมจังหวัดสะแก้ว
ควบคุมตัวนายไทเลอร์โจเซฟฟูตันจีนเจอราดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวอเมริกัน
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยขณะจะเดินทางข้ามไปประเทศกัมพูชา
ด่านตมอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็ส่งตัวนี่แหละครับมาให้สพเมืองพัทยา
ท้องที่เกิดเหตุนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดี
ซึ่งเบื้องต้นนายชัยเลอร์ให้การรับสาภาพ
ว่าร่วมลงมือฆ่าแล้วฝังนายเวรชไนเดอร์
นักธุรกิจเกี่ยวกับฟิตเนสชาวออสเตรเลียจริง
แล้วก็เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒนภงเจริญ

พร้อมนายตำรวจที่เกี่ยวข้องและก็ทหารนี่แหละครับ
ได้ร่วมนำตัวนายเทเลอร์โจเซฟฟูตันซีนเจราช
สัญชาติชาวอเมริกันทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ไปกันที่บ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ดทับหกเจ็ด หมู่ สิบ
หมู่บ้านจอมเทียนปาร์ควิลล่าตำบลหนองปลือ

ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุและก็เป็นบ้านพักของผู้เสียชีวิตนะครับ
หลังจากนั้นนะครับทางการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจริง
พร้อมกับให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ทำให้ในขณะนี้ตำรวจได้ทราบเบาะแสเพิ่มเติม

ซึ่งบางส่วนยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในประเทศไทย
คาดว่าบางส่วนได้หลบหนีกบดานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ส่วนชนวนของการฆ่าฝังดินในครั้งนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะฮะ

ฟังเสียงของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผบตรกันหน่อยฮะ ในคดีนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งนะครับที่ท่านผู้บัญชาการหลังได้รับข้อมูลจากทางท้องที่แล้ว ก็ได้สั่งการในทุกหน่วยเนี่ยดำเนินการนะครับในการที่จะเร่งรัดสืบสวนและก็ติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็มอบให้ท่านรองวุฒิเนี่ย
ดูแลในส่วนนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราเราก็ได้ รู้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดในคดีนี้ทั้งหมดแล้วนะครับรวมถึงประวัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายด้วยนะครับก็
เพียงแต่อยากจะเรียนว่า ในเชิงการสืบสวนเนี่ย

ก็ก็ได้รู้ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมถึงนะครับก็ได้ติดตามดูแลบางส่วนก็ได้มีการออกหมายจับแล้วนะครับ